ข่าวที่ไม่พูดไม่ได้เลยวันนี้สำหรับแจ๊คชุมแพร

ชุมแพรก่อนหน้านี้อดีตแฟนสาวออกมาแฉผ่านไลน์นะฮะ
ว่าเออมีข้อความว่านู่นนี่นี่นั่นเลิกกันไปหายกันไปนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือคุณแซคชุมแพรก็ออกมาโต้แล้วนะ
แล้วก็ล่าสุดของล่าสุดคุณผู้ชมค่ะฝ่ายหญิงน้องมินดาค่ะออกมาโต้บ้าง
ไอ้ที่แซคชุมแพรพูดไปเนี่ยก็มีประเด็นหลายอย่างเหมือนกันนะ
เรื่องเงินเรื่องท้องนะคะแล้วก็เมื่อวานที่น้องมีดามามีคุณแม่มาด้วย
ใช่คุณ ซึ่งคุณผู้ชมคะคุณแม่คือคนผมยาวหลายคนก็แบบโอ้โหคุณแม่สาวมากคนนี้

ผู้ชายที่ใส่แว่นตาดำนี่ไม่ใช่แฟนนะคะ

นั่นเองก็คือเมื่อวานสัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลย
คือเธอบอกเนี่ยว่าเธอนะแล้วก็พร้อมครอบครัวนะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ย
เพื่อจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
แล้วก็ขอประเด็นหลักๆเลยนะ ขอชี้แจงประเด็นเรื่องเรียกร้องเงิน สองจุดสอง ล้านบาทให้ทุกคนไขข้องใจกันค่ะ ไปฟังกัน
ค่ะ ค่ะ
หนูไม่ได้พูดว่าท้องค่ะแล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าใครพูดว่าท้อง
ถ้าทางนั้นมีคลิปก็ให้เขาเอาคลิปออกมา
เราก็เป็นผู้หญิงคนนึงอะค่ะที่รักใครก็รักด้วยหัวใจ
เราไม่เคยไปหวังอะไรจากเขา
หนูก็อดทนมาตลอด

หนูอยากแต่งงานกับเขา
อยากจะให้เขาเอาความจริงออกมาพูด
ประเด็นเรื่องเงินสองล้านจบไปเลยค่ะ
แม่บอกเลยว่าวันนี้แซ็กจะเอาเงินมาให้ห้าล้านแม่ก็ไม่เอา
แม่บอกเลยว่าแม่บอกลูกเสมอว่าวันนี้เรารักใครคบใคร
แม่ไม่เคยมองในเรื่องของฐานะทางการเงิน
แม่บอกเลยว่าขอให้ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ดี
แล้วก็รักลูกของแม่จริง

เห็นบอกว่าเขาคุยเล่นกับคุณแม่กันใช่ไหมน้องนิวน
เหมือนคุยแบบว่าอยู่กับแซคเนี่ยไม่ได้ไปทำงานเลย
แล้วใครจะรับผิดชอบแต่ไม่ได้คือจะแบบเรียกค่าเสียหาย
ก็คือเป็นความเข้าใจผิดอีกด้านหนึ่งไปนะคะ

ด้านผู้จัดการคุณแซคชุมแพรค่ะเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าตอนนี้ยังไม่คิดที่จะตอบโต้ฝ่ายหญิง แต่หลังจากนี้ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นมีผลกระทบทำให้น้องนักร้องหนุ่มนะเกิดความเสียหายก็
จะปรึกษาทนายความค่ะเพื่อดำเนินการฟ้องร้องแล้วก็ ย้ำด้วยนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หนุ่มแซคนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากไม่คิด ว่าคนเคยรักกันจะมาทำลายกันได้แล้วก็ ยังมีการเปรยกับเขาด้วยนะคะว่าเข็ดเรื่องความรัก อ้อ ค่ะ อืม
ไปเลยค่ะ จริงหรือเปล่าคะแซคเข็ดเรื่องความรัก นิดนึงนะฉันก็เจอแซกบ่อยสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีแฟนเลย

ดิฉันก็ตกใจไปแต่เข้าใจแหละศิลปินลูกทุ่งด้วยนะคะ
เพราะถ้าพูดว่ามีแฟนไปเรตติ้งอาจจะตกนะคะคุณผู้ชม
แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าคดีจะพลิกหรือเปล่าสำหรับข่าวนี้นะคะ ค่ะจ้ะ